เก็บกวาดกวาดล้างเลยแล้วนี่ไปร่วมกับทางกัมพูชาก็
เป็นปฏิบัติการข้ามแดนร่วมกันระหว่างตำรวจแล้วก็ทหารกัมพูชา
ไปจับได้มีชาวต่างชาติเป็นคนจีนห้าคน
นอกนั้นเป็นคนไทยสามสิบเก้าคน
คนไทยโทรมาหลอกคนไทยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชา
ไปค้นอาคารต้องสงสัยสองแห่งของกัมพูชานะคะสองเมืองเลย

หลอกลวงคนไทยให้โอนเงินด้วยวิธีต่างๆเสียหายหลายร้อยล้านบาทนะคะ
จุดแรกนะคะที่เขาไปจู่โจมก็คืออาคารคาซิโน
กลางเมืองศรีฮนุวิวจังหวัดกำปงโสม
ก็เข้าควบคุมตัวนะคะได้มาสามสิบสองคน
แล้วก็มีคนชาติอื่นด้วยนะคะอันนี้จับในกัมพูชา
ก็ส่งให้ตำรวจกัมพูชาสอบสวนนะคะ
อีกจุดหนึ่งไปค้นอาคารใกล้สนามบินแห่งชาติกัมพูชาที่พนมเปญนะคะ
ไปเจอคนจีนห้าคนคนไทยอีกเจ็ดคน
แต่ตอนไปถึงเนี่ยเขาบอกมีการย้ายอุปกรณ์บางอย่างออกไปแล้ว
จุดนี้พบตัวนายพยักขพล ชิงหลูชิงหลู่นะคะเป็นชาวเชียงราย
ซึ่งคนนี้มีหมายจับสารจังหวัดเชียงใหม่ที่สตมเขาขอสารออกไว้
เพราะฉะนั้นก็ควบคุมตัวนายพยัคฆพลส่งมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
นี่สองจุดที่เขาไปตรวจสอบมานะคะ
จากการสืบสวนเนี่ยพบว่าคนร้ายทำความผิดแบบเดียวกันเลยคือ
หลอกผู้เสียหายชาวไทย หกสิบ ราย มูลค่าความเสียหายรวมทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ล้านบาท
แล้วก็ไปเจอบัญชีธนาคารทำความผิดกว่าร้อยล้านบาท

เชื่อว่ายังมีคนที่ไม่ได้แจ้งความอีกเยอะเลย
ค่าเสียหายน่าจะมากถึงสามร้อยล้านบาทเลยล่ะ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ออกหมายจับนะ
ผู้กระทำความผิดชาวไทย สิบห้า ราย
แล้วก็จับกลุ่มนายพยักขพล
ผู้ต้องหารายสำคัญเอาไว้ได้เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการประสานงาน
กับทางการคัมพูชาเรื่องประเด็นข้อกฎหมายต่าง
เพราะว่าไปจับได้ในดินแดนของกัมพูชานะคะ